คือไปทำเขาแล้วแต่บอกว่าไม่ได้ข่มขืน
เรื่องก็คือตำรวจจริงไปจับตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมไปหลอกสาวในแอปหาคู่
บอกผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจเนี่ยฮะ นะครับ
หลอกให้สาวไปหาแล้วไปมีเพศสัมพันธ์

เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภบางใหญ่
ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากญาติของผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าหลานสาวอายุยี่สิบเป็นพนักงานห้าง
ถูกนายวีรพัฒน์ธรรมทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดคนนี้อ้างตัวเป็นร้อยตำรวจโทนะ
ตอนหลอกหลอกครั้งนี้บอกเป็นร้อยตำรวจโท
นะครับหลอกให้หลานสาวไปหาที่บ้านพักที่บางบัวทองนนทบุรี
กักขังนวงเหนียวแล้วลงมือข่มขืน
คุณผู้ชมฮะทำร้ายร่างกายด้วย
หลังจากได้รับแจ้งนะครับตำรวจก็รีบไปที่บ้านหลังดังกล่าว
พบผู้เสียหายซึ่งอยู่ในการตกใจกลัวนั่งร้องไห้อยู่

ส่วนผู้ก่อเหตุนู่นซ่อนอยู่ในห้องน้ำนู่นนะครับ
จนยอมออกมามอบตัวในที่สุด จากการตรวจค้นในบ้านพัก
พบยาเสพติดจำนวนนึงนะครับมีอุปกรณ์การเสพด้วย
มีสิ่งเทียมอาวุธปืนด้วย ขออภัยฮะเจ้าหน้าที่ก็
ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน จากการตรวจสอบประวัติ
วีรพัฒน์พบว่าเคยอ้างตัวเมื่อกี้บอกเป็นตำรวจโทใช่ไหม
เคยอ้างครั้งก่อนบอกเป็นสิบตำรวจตรี
ส่วนผลการตรวจสอบประวัติต่อไปว่าเคยถูกจับคดีข้อหา
พรบคอมพิวเตอร์เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปลอมเฟซครับ
ปลอมเฟซบุ๊กชื่อเสมาประจันตอนนั้นก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จนกระทั่งมาใช้แอปหาคู่เนี่ยหลอกผู้หญิงนะครับ
วีรพัฒน์บอกว่าโอ้เจอผู้เสียหายมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เจอกันสามครั้งยืนยันยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนฮะ
ผมเคยเป็นนสตแล้วผมเทสร่างกายผมไม่ผ่านนะพี่
เว้ยอย่าหลอกกูเลยมึงหลอกคนอื่นได้อย่าหลอกกู แล้วหลอกมากี่คนแล้วเนี่ย ไม่ผมไม่เคยหลอกนี่ผมไม่เคยหลอกใครอะเข้าไปดูแชทได้ผม
ไม่ใช่ว่าหลอกกับพี่เป็นตำรวจนะมาหาพี่หน่อยนะผมไม่มีนะเปิดดู
ได้เลยครับ เหมือนกัน แล้วเรารักเขาป่ะล่ะ ฮะ หรือเราไปเรื่อย ผมว่าไม่เรื่อยๆก็ ระยะเวลาแค่นี้ที่ใคร
ไม่รู้แหละตำรวจแจ้งข้อหาแล้วเสพยาเสพติดกักขังหน่วงเหนี่ยว
ข่มขืนกระทำชำราวนะครับหลังจากการสอบสวนนะฮะ
ถ้าผิดข้อไหนเพิ่มอีกเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มครับ